อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องของรักต่างวัย
ปกติความรักมักจะไม่มีตัวเลขไม่มีอายุไม่มีพรมแดนอะไรทั้งสิ้น
แต่มันก็ต้องอยู่ในหลักของกฎหมายด้วยนะคะ

ไปเจอเด็กสาวอายุแค่สิบห้านะรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
แต่ก็พูดคุยกันแล้วเขาเจ้าตัวนั้นเล่าให้ฟังว่า
ชอบพอกันจีบกันรักกัน
แต่ว่าฝ่ายครอบครัวพ่อแม่ของผู้หญิงในกีดกัน

พาผู้หญิงเด็กสาววัยสิบห้าหนีไปอยู่กินกัน
ฉันสามีภรรยาจนมีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคน
สุดท้ายพ่อแม่ก็ไปแจ้งความนะคะเพราะว่าลูกสาวหายไป
ก็ตำรวจไปตามจับตัวผู้ชายคนนี้ได้ที่ห้างสรรพสินค้า
เขาก็บอกว่าเขารักกันจริงเขาไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างใดค่ะ
ตำรวจกองบังคับการปราบรามเข้าควบคุมตัวนายทวีโตแย้มวัย ห้าสิบสาม ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลในจังหวัดศรีคิ้วความผิดฐานพรากผู้เยาว์นะคะ
หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของนางสาวบีมาขอให้ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
เข้าติดตามจับกลุ่ม โดยไปจับตัวนายทวีได้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ขณะที่นายทวีเนี่ยกำลังขี่รถพาลูกมารับนางสาวบีซึ่งปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
โดยนางสาวบีเป็นเด็กสาวที่ถูกพรากมาจากผู้ปกครองในจังหวัดนครราชสีมาเมื่อสองปีก่อน
พรากมาอยู่กันอยู่กินกันแบบสามีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้วด้วยกันหนึ่งคน
พ่อแม่ของน้องบีเล่าให้ฟังบอกว่า

พยายามตามหามาตลอดเลยค่ะ

แม้ปัจจุบันลูกจะกลายเป็นภรรยาของนายทวี

ก็อยากให้ลูกวัยสิบเจ็ดปีคนนี้

ไปหาตรงไหนก็ไม่เจอแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ฝันเห็นเด็กทุกคืนเลยแล้วเด็กก็ไม่ติดต่อไป
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นตายยังไงก็ไม่บอกเลยอะ
รณีของการที่จะดำเนินคดีกับ ผู้กระทำผิดล่ะ
เดี๋ยวก็ต้องปล่อยไปตามกฎหมายแล้ว
ก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะว่ายังไง ทีนี้ไปฟังเรื่องราวจากนายทวีกันบ้างค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเล่าด้วยน้ำตาคลอเบ้าเลยนะ
ปัจจุบันเนี่ยเขามีอาชีพรับซื้อของเก่า
เขารู้จักกับน้องบีผ่านทางเฟซบุ๊กไม่ได้หลอกลวงอะไรเลย
คบหาดูใจกันมาตลอดค่ะจนกลายเป็นความรัก
แต่ด้วยอายุที่ต่างกันมากมากขนาดไหนเกือบสี่สิบปีค่ะ
ต่างกันมากรวมถึงอดีตตัวนายทวีเอง
เคยเป็นเจ้าของบ่อนอยู่แถวฝั่งทนค่ะพ่อแม่ของน้องบีก็เลยเหมือนกับว่า
ไม่อยากให้ลูกสาวมาโฟกัสเรื่องนี้ลูกสาวก็ยังเด็กสิบห้าเอง
ก็เลยเหมือนกับว่าพยายามกีดกันเกรงว่านายทวีจะมาหลอกลวงลูก
ทวีเลยตัดสินใจพาหนีมาอยู่กินด้วยกันจนมีลูกหนึ่งคน
นายทวีพูดนะคะว่าไม่คิดว่าพ่อและแม่ของภรรยาเนี่ย
แค้นถึงขนาดให้ตำรวจมาจับตัวเขาไปดำเนินคดี
อย่างที่บอกความรักไม่มีพรมแดนก็จริง
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายด้วยนะคะ
ยังเป็นผู้เยาว์ไง สิบห้ายังเป็นเยาวชนอยู่